เรื่องหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนป่วยทางจิตเวทด้วย

คือพอเสพยามากเข้ามันก็โอ้โหสมองสมองอะไรไปหมดเลย

คุ้มคลั่งแล้วก็คือจะทำร้ายคนในครอบครัวค่ะ
ญาติบอกไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวจริง

กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับคนในบ้านนะคะ

ก็นำกำลังไปที่บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบห้าหมู่สี่
ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายกค่ะ
หลังจากญาติเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง

เพราะนายภูชิตช่อโตอายุยี่สิบเอ็ดปีหลานชาย

ทีนี้ก็ทำลายข้าวของในบ้านค่ะ
ก็เลยกลัวว่าถ้ามันบานปลายกว่านี้เนี่ย
สมาชิกในบ้านที่มีเด็กเล็กอยู่ด้วย

คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ให้ที
นางจินดาดวงชื้นนะผู้ก่อเหตุบอกว่าปกติก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยหลานชายคลุ้มคลั่ง

แต่ยังดีที่ยังไม่ได้ทำร้ายใครค่ะ

ช่วยมาจับตัวไปอบรมสั่งสอนไม่ให้ทำนิสัยแบบนี้
เพราะว่าถ้าเสพยาแล้วไม่ได้ทำอันตรายไม่สร้างความเดือดร้อนก็เรื่องหนึ่ง
แต่แบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้นะคะ
ฟังเสียงของน้าของผู้ก่อเหตุหน่อยนะคะ เขาไม่ได้นอนทั้งคืนนะลูก แล้วเมื่อเช้านี้ก็คว้างของนั่นน่ะ คว้างของออกมา แล้วเขามีอาชีพอะไรครับ?
เขาเป็นทหารนะหนู เป็นทหาร เนี่ยในจปรเราเนี่ย เป็นทหาร อยู่ที่ไหนครับ อ๋อเป็นทหาร
เกณฑ์หรือมียศตำแหน่งอะไรไหมฮะ อ๋อเป็นทหารเกณฑ์ ทหารเกณฑ์ ใช่ เป็นทหารเกณฑ์ เขาเขามาเช่าบ้านหรือเป็นหลานเป็น อ๋อเป็น หลาน

เนี่ยค่ะ

เป็นทหารเกณฑ์แล้วติดยานะ
ทีนี้ตำรวจมากันหลายนายเลยอย่างที่เห็นนะคะ

คือเขาปิดประตูอยู่ในห้องนั่นแหละ
สุดท้ายนางวารินเลยอนุญาตให้เจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไปเลยค่ะ

ไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาก่อนนะคะ
คุณป้าค่ะคุณป้าเจรจาเอง

ยังไงก็ไม่ยอมเปิดสุดท้ายเลยต้องพังประตู
อ่าเนี่ยจังหวะนี้คือพังประตูไปแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจพอพังประตูเข้าไปยังไม่กล้าเข้านะ
ต้องเนี่ยมองด้อมมองรอบก่อน
ปรากฏว่ามองเข้าไปในห้องไม่พบตัวนายภูชิต
ก็คิดว่าสงสัยหนีขึ้นฝ้าเพดานไปแล้วหรือเปล่า

ตรวจสอบดีดีมีกองผ้าอยู่ริมห้อง

เมื่อสักครู่จะเห็นว่าห้องมันมืดเลย

พอตำรวจสอบถามก็ให้การวกวน

ไปที่สพเมืองนครนายกไปสงบสติอารมณ์หน่อย
แล้วก็หวังว่าจะส่งเข้าบำบัดนะคะ

ไม่งั้นจับไปยังติดยาแบบนี้ออกมาก็เสพต่อเนอะ